เอาล่ะวันนี้โอ้โหข่าวเยอะเลย
เยอะเลยนะครับถ้าพูดถึงตอนเด็กนะครับ

ภาคอีสานเรียกแมงคาม
แต่ภาคเหนือเรียกตัวกว่างหรือว่าตัวด้วงนะฮะ ตัวกว่าง

ด้วงนะครับตัวกว่างออกมากันเยอะนะครับคุณผู้ชม

เราก็มีการรวมตัวสิครับผม
ที่บอกว่าตัวกวงนะครับตัวต้วง

ครัวบู้นะครับตลาดสนั่นแนวนะครับ

นั่นคือรวมตัวกันดูตัวกวางตัวกวางนะครับ
ตลาดถนนเหนือคือว่ากาดแรง
กาดแรงก็คือตลาดเย็นหรือว่าซันนั่นแนวก็คือใช่แล้วนั่นแหละครับ

เอาเข้าไปชนชนชนชนชนชน
อ้าวกัดบีบถอยถอยถอยถอย
นี่แหละครับนี่ใช่แล้วนะครับ

นายกเทศมนตรีตะบนจุนก็บอกว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กวางเจริญเติบโตเต็มที่ครับผม
ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้
พอชาวบ้านมารวมตัวแล้วก็มีการจับ

ปั๊บเนี่ยนึกถึงตอนสมัยเด็กๆได้เล่นได้ ชนกวางนะครับ ค่ะ
แต่ไม่ค่อยเห็นเด็กสมัยนี้เล่นชนกวางเท่าไห
เพราะว่าอยู่ร้านอินเทอร์เน็ตก้มดูแต่ไลน์นะครับ
ก็เลยอยากอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านนี้ไว้
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้นะครับ
เชิญชวนคนที่ชื่นชอบการชนกว่าง
ทั้งในอำเภอจุนและอำเภอใกล้เคียง
ได้มาซื้อมาขายกว่างกันครับ
ก็นายกเทศมนตรีตะบนจุนก็บอกต่อนะครับว่า
การชนกวางในกาดแรงสนั่นแนว

ทดลองก่อนตัดสินใจที่จะซื้อขายกัน
นี่คือดูครับดูเขาสิฮะ

คือถ้าตัวไหนแพ้ปั๊บตัวนั้นก็ราคาตกว่างั้นเถอะ
ก็มีความอึดความทนมีชั้นเชิญในการชนกว่าง
งานนี้ห้ามมีการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ

แล้วก็สำหรับที่กาดแรงหรือว่าตลาดเย็นที่นี่เนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้ชาวบ้านเนี่ย
เขาได้เอาสินค้าในท้องถิ่นเอามาขายนะคุณ
ของป่าเอ่ยผลผลิตทางการเกษตร
อาหารต่างผลิตภัณฑ์ชุมชน
ใครที่สนใจอยู่แถวนั้นไปได้นะคะ

อยากไปดูการประลองน้ำแข็งเล็กด้วง
กวาง ครับ ด้วงกวางนะครับ

ใช่เอาอ้อยมาใส่แล้วก็ชนกัน